จะกินในลงอยากกงอยากเมาก็จะเมาก็อ้า ให้คนเดียวไม่ไปจะมีไอ้ไปก็ไปทุกที่ สกรึบสกรึบไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราจะเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ เพลงดังของสาว สกรึบไหมเพื่อนสกรึบไหม ไอ้ยา
นุชนุชนันคุณผู้ชมค่ะหลังเปลี่ยนชื่อไม่ทันไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนุชบอกว่าปังมาก สุดๆเลยได้พระอาจารย์ที่เคารพ เออนะคะได้พระอาจารย์ที่เคารพนั้นตั้งให้นะคะ สะดุ้งเลย

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงกินไม่เคยเหลือ

กินอะไรไม่เคยเหลือ ไม่ใช่สโลแกนขนมโอ้ย โอเคโอเคไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆ
เมื่อสาวนุษย์ค่ะบอกผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐว่า
หลังจากเปลี่ยนชื่อใหม่ก็เหมือนตัวเธอได้ชีวิตใหม่เหมือนกัน
ยังไงอย่างนั้นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าตั้งใจ
เมื่อเธอนั้นถึงคิวปล่อยเพลงใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า
พร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ที่ดิฉันเพิ่งร้องไปเมื่อกี้
ก็ยังถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของการเป็นคนใหม่อีกด้วย
มันพอดีประจวบเหมาะกันเป๊ะเลย
งานนี้สาวนุษย์ยังแซวตัวเองด้วยนะคะว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่
ปล่อยเพลงใหม่รวมถึงหน้านักร้องก็ใหม่เหมือนกัน
ยันอัพความสวยเหลือเกินแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าตัวก็ขอยกความดีความชอบ
ให้กับการเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเพราะ ว่าชีวิตดีงานเพลงก็ปังขึ้น ค่ะ

ใหม่หมดค่ะใหม่ใหม่ทั้งชื่อเพลงก็คือพร้อมเป็นคนใหม่อ้ายวันนี้
ชื่อตัวเองก็นุชนันวันวิราก็เปลี่ยนชื่อใหม่
บวกกับหน้าแล้วก็มาใหม่ไปเรื่อยแล้วนะคะตอนนี้
ก็เหมือนกับแบบว่าปรับลุคใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของหนูที่แบบพร้อมที่เราจะรับสิ่งใหม่ๆทุกอย่างเลย
ยอดวิวตอนนี้จะห้าล้านวิวแล้วก็ก็ถือว่าแบบ มันว้าวมาก ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะชีวิตบอกเลยตั้งแต่เปลี่ยนมาว้าวมาก พี่ อยากตรงอยากเมาเอาสิ เร็ว อืมไหน ร้องไงนะเราก็สกินหน่อยลง เราก็สกินหน่อย